ไปดูความคืบหน้าเหตุการณ์ระทึกเกิดขึ้นที่สามแยกแถวพระประแดง
คุณผู้ชมมีมอเตอร์ไซคันหนึ่งเขาขับตามรถฟอร์จูเนอร์แล้วเขาถ่ายคลิปเอาไว้ได้
ฟอร์จูเนอร์คันนี้เขาขับมาอย่างเร่งรีบแล้วก็ไปเจอรถติดไฟแดง
เขาบีดแตรแน่นอนเป็นไฟแดงเขาต้องหยุดแต่เขาไม่หยุด
เขาขับฝ่าไปไขขวางชนดะชนดาบไปสิบกว่าคัน
แล้วเขาก็ขับไปเลยไม่สนใจอะไร
ตำรวจตามไปจับกลุ่มได้ถึงโรงพยาบาลเพราะอ้างว่าเขาต้องการจะพาลูกชายแขนหักไปหาหมอ
ตำรวจนำตัวไปที่โรงพักคุณผู้ชม

ร้องแงแงกลายเป็นคนสติหลุดไปแล้ว
ไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตอนไปถึงโรงพักหน่อยครับ

ในรถมีเด็กไม่รู้อะผมเห็นเขาอุ้มเด็กมาด้วยอะ

มาอยู่นี่ลุกขึ้นลุกขึ้นมานี่

เออไม่รู้เมาเหล้าหรือเมาอะไรมา

ค่ะสุดท้ายรถชนไปเนี่ยประมาณ
โอ้ดูเนี่ยชนดะไปแบบนี้เลยฮะ
นี่มันคือรถติดไฟแดงอยู่มันสามแยกไง
ตำรวจนำตัวมาที่โรงพักเขาชื่อว่านายอัครวุฒิไกรศรีสมบัติอายุสามสิบเก้า
เขาบอกว่า นายอัครวุฒิเนี่ยนะเป็นคนที่ขับรถไปส่งสองพ่อลูกที่โรงพยาบาล
บอกว่าตอนที่มันเกิดเหตุการณ์คุณผู้ชมคนนี้อัครวุฒินะฮะที่นักข่าวไปถาม
บอกว่าตอนที่มันเกิดเหตุการณ์เนี่ยมีรถจักรยานยนต์ตามหลังรถคันที่ก่อเหตุมา
เห็นว่าขับสายไปสายมาแล้วเหมือนเห็นว่ามีผู้ชายในรถเนี่ยนะอุ้มเด็กเอาไว้อยู่
รถขับสายไปชนกับรถคันนั้นคันนี้ชนฟุตบาท
จากนั้นเนี่ยคนขับชื่อว่านายนวพลนะฮะเปิดประตูรถแล้วอุ้มเด็กผู้ชายอายุสามขวบลงมาจากรถ
ตะโกนเออะโวยวายลูกผมไม่สบายแขนหักแขนหักจะเอาลูกไปโรงพยาบาล
หลังจากนั้นเนี่ยตอนนั้นเด็กไม่รู้สึกตัวแล้วนะตัวเขาเอง
คืออัครวุฒิเนี่ยก็เลยอาสาอาสาพาลูกเขาไปส่งโรงพยาบาลบางประกอบหนึ่ง
ค่ะพอไปถึงโรงพยาบาลนะฮะคนขับรถคือนวพลโวยวาย
ห้ามไม่ให้พยาบาลหรือหมอเอาลูกไปยืนกอดลูกอยู่อย่างนั้นนะ
ทั้งทั้งที่บอกว่ารีบจะพาลูกไปหาหมอเพราะแขนหัก
สุดท้ายต้องใช้เวลาเกลี้ยกล่อมกันอยู่นานก่อนเขาจะยอมปล่อยให้เอาลูกไปรักษา
แล้วตำรวจก็คุมตัวมาแล้วเกิดภาพอย่างที่เห็นนี่แหละครับ
มันก็โวยวายไม่ยอมปล่อยลูกล็อกคอลูกอยู่นะ คุยกับเขาว่าไงบ้างครับตอนแรก ผมก็บอกว่าพี่ใจเย็นถึงโรงพยาบาลถึงมือหมอลูกพี่ปลอดภัยแน่นอน
ตอนที่ตำรวจถามเขาเขาพูดจาไม่รู้เรื่องนะ
จับใจความไม่ได้แต่ว่าจับใจความได้อย่างเดียวคือจะพาลูกไปหาหมอเพราะลูกแขนหัก
ถามว่าเมาไหมตรวจแอลกอฮอล์แล้ว ไม่มีเลย เจอไหมคะ ไม่มีด้วย
เป็นศูนย์ไม่ได้เมาเหล้าแต่ไม่รู้เมายาหรือเปล่า
กำลังรอผลตรวจเลือดอยู่ว่าเขาเมายามาหรือเปล่า
แต่เบื้องต้นเนี่ยเขาต้องโดนแจ้งข้อหาขับรถโดยประมาททำให้ผู้อื่นเสียทรัพย์
รถยนต์เสียหายแล้วก็อารวาสในที่สาธารณะ
เดี๋ยวรอให้ใจเย็นก่อนรอตำรวจสอบสวนนะคะว่าสาเหตุเกิดจากอะไร ใช่ครับ